นี่คือไอ้หนุ่มลำพูลา จอมอหังการจากแดนใต้
ดาวเหนือเรือใบไข่มุก ขึ้นป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ
แพนแปซิฟิกรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทกับไอแซคเลจิเดน
ผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซีย ในศึกกำปั้นสถานโลก
ไอ บี เอฟ พุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดจากโรงเรียนแม่ตืนวิทยา
ตำบลแม่ตื่น อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน
เกียรติกลินโปรโมชั่น รับประกันความมัน